ดูเหตุการณ์ชิงทรัพย์หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร

คนร้ายน่ะบุกเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
แล้วคุณเขาเอามีดปังตอเล่มเบอร์เรอเลย

แล้วเขาเอามีดปังตอมาขู่ให้เอาเงินในเก๊ะในลิ้นชักเนี่ย
พนักงานก็ต้องเปิดแล้วก็เอาให้ไปอะ

คือบางคนบอกว่าเอ๊ะดูเหมือนตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อย
สูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบรูปร่างค่อนข้างท้วมเลยล่ะค่ะ

อะเนี่ยดูรูปภัณฑ์สันธารไว้นะคุณผู้ชม
สะพายกระเป๋าเดินเข้ามาตอนแรกเขาวนอยู่รอบหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นตรงไปที่เคาน์เตอร์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย

แล้วสุดท้ายพนักงานก็ต้องเอาเงินในในเครื่องเนี่ย
ให้ไป หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทค่ะ
แล้วพอได้ตังค์ไปสมใจแล้วเนี่ย
คนร้ายก็รีบวิ่งออกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
จอดอยู่หน้าร้านขี่หนีไปเลย

ไปสอบปากคำพนักงานที่อยู่ที่ร้าน

เขาบอกว่าคือพนักงานที่อยู่ที่ร้านเนี่ย
ก็เล่าให้ตำรวจฟังว่าตัวเธอตกใจมาก
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ

แต่ไอ้รอบนี้ที่มันมีอยู่ประมาณหมื่นแปดพันกว่าบาทเนี่ยค่ะ
เพราะว่าพนักงานกะที่ออกไปก่อนหน้านี้
คือเขาเอาเงินสดในตัวเครื่องออกไปแล้ว

ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องไปดูทั้งรอยนิ้วมือแฝง
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดต้องตามตัวคนร้าย
เราก็เลยถามความคืบหน้าวันนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อเช้าเนี่ยที่สอบถามทางรักษาราชการแทนผู้กำกับ
สพเมืองสมุทรสาครพันธุ์ตำรวจเอกยงฤทธิ์สุภผลเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดวันนี้ต่อเพราะอะไรรู้ไหม
เมื่อคืนหลังจากเกิดเหตุตำรวจเขาทำหน้าที่เลยนะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปไล่กล้องดูอะพวก
สถานที่ราชการบริษัทเอกชนต่างคือเขาปิดอยู่ไงตอนกลางคืน
เอาเช้านี้พอเปิดทำการแล้วเดี๋ยวไปขอไล่ดูภาพต่อ
แล้วเส้นทางที่คนร้ายหนีไปเนี่ยคือเขาขี่ย้อนขึ้นมาทางปากทางเข้าท่าฉลอม
จากการตรวจสอบรายละเอียดเนี่ย ทางฝั่งพนักงานร้านก็บอกว่า
คนร้ายเนี่ยท่าทางตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยเดี๋ยวตำรวจจะตามค่ะ
ตามจนได้ตัวมามาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ถือมีดปังตอเบอร์เรอเลยค่ะ